เวียสุกลวัฒน์นั่นเองค่ะนาทีนี้ไม่มีใครมีความสุขจุกอกเท่าพี่เวียแล้วล่ะค่ะ
ด้วยความว่าตอนนี้นะทั้งคู่มีทงมีทริปไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นนะคะ

พอไปเจอพี่เวียก็เลยขอถามถ่ายถึงเรื่องความสัมพันธ์

เพื่อให้เป็นรถครอบครัวจริงหรือเปล่า

หรือแอบซุ่มซื้ออะไรเป็นของขวัญชิ้นใหญ่อีกไหม

บอกว่าชอบเข้าป่าไปถ่ายรูปด้วยเนาะ
จริงมันมีอีกแต่ว่าเป็นรูปแบบที่ไปถ่ายรายการของเวีย
แต่ก็ลุ้นแล้วก็เราไม่อยากให้มันเสียเนอะ

มันก็อยากจะดูว่าออกมาเป็นยังไงใช่ไหม

มันลากต่อกันสองอันนี้รถไฟแล้วนะ
คือมันดูแลลำบากหรือว่ามันเดินทางลำบาก เอ่อ

แต่ว่าเราคนเดียวอะเนาะ

คงไม่ลากกันไปลำบากนะฮะ
ผมว่าเอาอะไรง่ายๆดีกว่า พี่เวียชอบเข้าป่านะคะพูด